ผ่านกิจกรรมต่างๆ โดยเฉพาะที่จังหวัดสุรินทร์ค่ะ ได้นำช้าง หนึ่งร้อยหกสิบ เชือกนะคะ
มาร่วมกิจกรรมก็คือการแสดงเหมือนจริงนะคะชุดรวมช้างรวมใจไว้อาลัยพ่อหลวงนะคะ
เป็นการแสดงออกถึงความจงรักภักดีและน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของในหลวงรัชกาลที่ เก้า
งานนี้จะมี สิบแปด ถึง ยี่สิบ พฤศจิกายนนี้ แต่ว่าวันนี้เป็นการซ้อมจริงนะคะ
ติดตามบรรยากาศล่าสุดค่ะจากคุณอรพันธ์ขันทองคำรายงานสดจากจังหวัดสุรินทร์ค่ะ เชิญค่ะ ในช่วงสัปดาห์ที่สามของเดือนพฤศจิกายนของทุกปีนะคะที่จังหวัดสุรินทร์ก็จะมีการจัดกิจกรรมการแสดงช้างสุดยิ่งใหญ่ปีนี้ก็เช่นเดียวกันค่ะแต่ว่าปีนี้นั้นพิเศษกว่าทุกปีและก็ยิ่งใหญ่กว่าทุกปีที่ผ่านมาเนื่องจากเป็นการจัดกิจกรรมเพื่อแสดงความอาลัยถวายแด่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชซึ่งวันนี้นะคะที่สนาม
จัดแสดงช้างจังหวัดสุรินทร์ก็ได้มีการนำช้างกว่า
เชือกมาร่วมซ้อมการแสดงใหญ่เสมือนจริงซึ่งวันนี้ก็มีประชาชนนักเรียนและนักท่องเที่ยวเข้าชมการซ้อมการแสดงจำนวนมากค่ะ
ที่บริเวณสนามแสดงช้างจังหวัดสุรินทร์มีการนำช้างกว่าหนึ่งร้อยหกสิบเชือก
จะแสดงในงานรวมช้างรวมใจไว้อาลัยพ่อหลวง
ซึ่งเป็นไฮไลท์ของกิจกรรมในวันที่ สิบเก้าถึงยี่สิบ พฤศจิกายน
มาซ้อมใหญ่เสมือนจริง โดยนายอัธพรสิงหาวิชัยผู้ว่าราชการจังหวัดพร้อมคณะ
เดินทางมาร่วมชมการซ้อมการแสดงช้าง
เพื่อให้การแสดงในแต่ละฉากมีความพร้อมและสมบูรณ์มากที่สุด
การแสดงมีทั้งหมดสี่องค์ประกอบด้วย
องค์ที่หนึ่งใต้ร่มพระบารมีเป็นฉากแสดงว่าด้วยความทราบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณ
ที่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาฮภูมิพลอดุลยเดช
พระราชทานโครงการพระราชดำรินานับประการ
เพื่อช่วยเหลือประสบกรณิกรชาวไทยของพระองค์

กล่าวถึงวิวัฒนาการการเริ่มต้นการเลี้ยงช้างเมืองสุรินทร์
รวมถึงวัฒนธรรมชีวิตความเป็นอยู่ของชาวสุรินกับช้าง
องค์ที่สามโฆษศาลคู่พระบารมี
เป็นการเล่าถึงความสำคัญของช้างเผือกที่อยู่คู่พระบารมีคู่แผ่นดินไทย
และองค์ที่สี่รวมช้างรวมใจไว้อาลัยพ่อหลวง
เป็นการรวมช้างกว่า หนึ่งร้อยหกสิบ เชือก
หมอบกราบหน้าพระบรมชายลักษณ์เพื่อแสดงความไว้อาลัย
รวมถึงการแปลอักษรเป็นเลขเก้าไทยและรูปหัวใจ
เป็นสัญลักษณ์แทนความอาลัยรักของชาวสุรินทร์
ที่มีต่อพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาฮภูมิพลอดุลยเดช
ซึ่งนอกจากช้างทั้งหนึ่งร้อยหกสิบเชือกแล้วยังมีนักแสดงกว่า หนึ่งพัน คน
เข้าร่วมในฉากการแสดงสุดยิ่งใหญ่
เพื่อแสดงออกซึ่งความรักความอาลัย
และสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้น
พระองค์ทรงมีพระเมตตาช่วยเหลือราศดรไทยทุกหมู่เหล่า
ตลอดระยะเวลาการครองราช เจ็ดสิบ ปี
อยากจะให้ขอเชิญชวนพ่อแม่พี่น้องประชาชนและก็นักท่องเที่ยวเนี่ยได้มาเยี่ยมชม
นะครับในปีนี้รวมช้างรวมใจไว้อะไรพ่อหลวง
ซึ่งเราได้จัดนะครับจัดการ แสดงถวายอะไรแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
พระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชเนี่ย
ด้วยความยิ่งใหญ่อลังการ
แล้วก็เป็นการแสดงถึงความเศร้าโศกเสียใจที่ประชาชนชาวจังหวัดสุรินทร์มีต่อพระองค์ท่านครับ
ขณะเดียวกันค่ะในวันนี้ที่บริเวณอนุสาวรีพระยาสุรินพักดีศรีนรงจางวาง
มีการนำผลไม้กว่า สี่สิบ ตัน มาจัดวางบนโต๊ะที่มีความยาวกว่า สี่ร้อย เมตร
เพื่อเลี้ยงต้อนรับช้างกลุ่มนี้หลังเสร็จสิ้นกิจกรรมแสดงความอาลัยวันพรุ่งนี้
ส่วนกิจกรรมที่เป็นไฮไลท์ของวันพรุ่งนี้ค่ะคือ
ขบวนแห่ช้างสามขบวนประกอบด้วยขบวนชาวสุรินร้อยดวงใจไว้อาลัยพ่อหลวง
ขบวนชาวสุรินน้อมนำคำพ่อสอนและขบวนโฆษศาลยาตราไว้อาลัยพ่อหลวง
โดยตั้งขบวนจากสถานีรถไฟสุรินทร์เคลื่อนไปตามถนนไปยังมณฑลพิธีอนุสาวรีย์พระยาสุรินทร์ภักดีศรีนรงค์จางวาง
และจะร่วมกันประกอบพิธีแสดงความอาลัยโดยช้างทุกเชือกจะหมอบกราบเบื้องหน้าพระบรมชายลักษณ์
และประชาชนทั่วไปจะร่วมการร้องเพลงภูมิแผ่นดินและเพลงสรรเสริมพระบารมีก่อนจะเลี้ยงอาหารช้าง
เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
สำหรับท่านใดนะคะที่สนใจเข้าร่วมชมการแสดงช้างของจังหวัดสุรินทร์ที่จะจัดขึ้นในวันที่ สิบเก้าถึงยี่สิบ
พฤศจิกายนนี้บริเวณที่นั่งฝั่งตะวันตกนะคะเปิดให้เข้าชมได้ฟรี
ส่วนบริเวณที่นั่งฝั่งตะวันออกนั้นจำหน่ายบัตรราคาห้าร้อยบาท
ส่วนวันพรุ่งนี้ค่ะทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดสุรินทร์นะคะได้มีการจัดขบวนช้าง
เพื่อแสดงความอาลัยถวายแด่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาฮาภูมิพลอดุลยเดช
คุณผู้ชมสามารถติดตามบรรยากาศภายในงานได้ทางไทยรัฐทีวีค่ะ อรพันธ์ขันทองคำข่าวไทยรัฐทีวี